ตอนนี้พี่เวียสุโกลวัฒน์ค่ะเพราะว่าใครหลายคนคิดถึงว่าพี่เวียปีใหม่ไปเที่ยวไหน
โสดแล้วนี่พี่เวียจะไปอยู่ไหนนะล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเราส่องให้แล้วค่ะ
เขาไปเที่ยวทะเลทางใต้นู่นนี่ละมุนมากนะคะเพราะว่าโอ้โหเสื้อผ้าหน้าผมคุณผู้ชมไปทะเลก็ต้องถอดเสื้อนะ

นี่เลยค่ะทริปที่ว่านะคะบรรยากาศก็เห็นเนี่ยแหละค่ะ มีคลิปหนึ่งนะคะ ที่เขาก็แบบถ่ายริมทรงริมสระแล้วเขียนแคปชั่นนะคะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ
อาจจะพูดถึงปีเก่าแล้วก้าวข้ามปีใหม่อย่างนี้หรือเปล่า นะคะก็เป็นภาพนี้คุณผู้ชมนะแม่ กางเกงมันน่าจะสั้นได้กว่านี้นะคะอันนี้ดิฉันแซวส่วนตัว ดูวิวดีกว่า
เราก็แอบสงสัยอยู่นะคะว่าเอ๊ะใครเป็นคนถ่ายรูปให้ต่อมสงสัยมันทำงานตลอดเวลาค่ะ
สดสดร้อนนะคะเมื่อวานนี้ค่ะพี่เวียก็โพสต์คลิปอีกคลิปนึงค่ะว่าเดินทางไปถึงที่พักแล้วนะคะ
แล้วก็เฉลยแล้วค่ะเห็นไหมคะคนที่ไปด้วยนั่นก็คือเพื่อนซีรุ่นน้องนะคะหนุ่มนัทอติรุธนั่นเอง
ว่าไปกับสาวถูกไปกับเพื่อนซีเหรอ ไปแต่เอ๊ะว่าใครถ่ายให้อีกอีกทีนึง นะคะ นั่นน่ะสิ

เห็นไหมล่ะคุณผู้ชมนะคะ

เต้นต่อเต้นต่อเออนะคุณผู้ชม

แต่มั่นใจได้ว่างานนี้ยังไงก็แล้วแต่

เพราะว่าเขามีคลิปถ่ายตอนเดินสองคน

หรือว่าอาจจะเป็นทีมงานเขาก็ได้นะ

พี่น้องที่อยู่ภูเก็ตแอบส่องมาให้หน่อยนะ

เดี๋ยวนี้ภาษาอังกฤษเขาคล่องเด้อ

พี่แฮปปี้หนูก็มีความสุขค่ะพี่